โอเคค่ะ กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะ เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว ห้า เดือน เหลืออีก เจ็ด เดือน
เดือนต่อไปอะไรคะ โอเค เกิดตุลา ลูกชายอะ เดือนต่อไปก็เป็นตุลาค่ะ ตุลาได้ห้าเหรียญ ห้าเหรียญใช้เงินเยอะมาก
จะเป็นคนใช้เงินเยอะนะวิธีการที่เราจะใช้เงินแบบดีมีคุณค่าก็ทำประกันชีวิตทำประกันภัยออมทรัพย์
เอาเงินไปเที่ยวช้อปปิ้งไปก่อนเพราะไม่งั้นเงินมันจะไปออกไปจากอะไรรู้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ถูกไหม อันนี้แก้เคล็ดแก้เคล็ด คือคนเราเนี่ยถ้ามันมีดวงต้องเสียเงินอยู่แล้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องเสียสมมติเราเสียไปกับเรื่องเนี้ย เออ

ก็มีความสุขแล้วไงเพราะฉะนั้นการไปเที่ยวการทำบุญอย่างนี้ก็ได้ก็เสียเงินแล้วเหมือนกัน
สะดอกเคราะห์ไปนะฮะห้าเหรียญใช้เงินเก่งมากแต่จะมีลาบลอยฟลุกช่วงกลางเดือน
แล้วก็ได้ไพ่เด่นมากคือแปด
คทาในเรื่องงานประจำเนี่ยจะมีการขยับขยายรวมไปถึงจะมีเรื่องของการงานใหม่
เปลี่ยนงานเลื่อนตำแหน่งอีกเรื่องหนึ่งเด่นมากเรื่องความรัก เขาบอกว่าใครที่โสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวแห้งเหี่ยวหัวใจ จะได้จะโดน จะได้
เดือนเกิดลูกชาย

ต่อไปเลยค่ะ ความรักดีการงานการเงิน รวบ ดี
อันนี้ใช้ได้แต่ว่าใช้เงินเก่งหรือมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย

ระวังเรื่องของสุขภาพหรืออุบัติเหตุคือการเดินทาง
ก็ดูแลโดยการบูชาพระศิวรีณชาลิติ
หัวใจพระศิวรีณชาลิติรุ่งเรืองลาบลื่นร่ำรวยร่มเย็น
ครบเลยอะ

ทางด้านลาบสักการะเป็นที่รักของเหล่าถวยเทพและเทวดา

ต่อไปค่ะพฤศจิกายน
ศจิกายนได้ไพ่เก้าดาบ

เกี่ยวกับเรื่องความดันเส้นเลือด
รวมไปถึงเรื่องของสมองเส้นประสาทต่าง
แต่เด่นมากเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศ
การติดต่อสื่อสารการโยกย้ายที่อยู่อาศัย

ใครที่ยังไม่เจอจะได้เจอจากทางไกล

เดินทางต้องเดินทางจะได้พบเจอจากการเดินทาง

จริงเหรอ นี่เลยนี่เลยคนนี้เลย

เดือนธันวาได้ไพ่เจ้าชายเหรียญราชินีเหรียญ

เป็นราศีที่จะรวยที่สุด
คือผู้ที่เกิดเดือนธันวาคม

ไม่รู้จักใครเดือนธันวาเลยสามีเธอเหรอ
เกาะได้ไหม สามี
ผู้ชายขาวเหลืองรูปร่างสันทัศน์
ผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัศน์ไม่อ้วน

นั่นแหละที่พี่กาวต้องการ ต้องการเรื่องนี้

เรื่องความรักเขาบอกว่าได้สไปเดอร์วูเมน

เป็นเครือข่ายเลยมีเครือข่ายด้วย

เรื่องการงานเนี่ยจะเด่นสุดเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานราชการทหารตำรวจ
รวมไปถึงเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเอง
เหมาะกับการลงทุนเป็นที่สุด

จะมีคนมาขอแต่งงานจะมาขอพูดความรักพูดคุยถึงเรื่องของ
อนาคต ใช่เอารู้ได้ไงเนี่ยรู้ได้ไงว่าแฟนฉันเกิดม

ฉันจะไปขอเขาไงแต่นี่

ผู้หญิงต้องขอผู้ชายแต่งงาน

ขอบคุณ เขาต้องดูแล้วเขาจะไม่เลือกมันนะเพราะมันบ้า

แปลว่าได้โชคจากการงานโดยฟุก
หรือไม่คาดฝันมาก่อน
อันนี้เป็นงานจรที่ดีมาก

หรือว่าได้งานโดยที่ไม่คาดฝัน

อันนี้ดีมากแต่ต้องระมัด

ลำไส้อันนี้มดลูกอะไรต้องดูแลเรื่องเขามีมดลูก
ผู้หญิงก็มีผู้หญิงก็สามารถเกิดเดือนธันวาคมได้นะคะ เดือนมกรา งงแล้วไง เธอบ้าจริง นี่ไงนางกง โกงจริง อ่านี่คือถ้ามีโอกาส
ง่ายที่สุดเลยนะก็บริจาคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะฮะเกี่ยวกับน้ำ

ราชินีคาทาโอมศรีมหาอุมาเทวี

ได้มาโปรดเรางานเลิศ
เงินเลิศแถมความรักยังสามีกลัวด้วย
เพราะฉะนั้นผู้หญิงเด่นกว่าผู้ชาย

แต่ต้องระวังเรื่องสิบดาบอุบัติเหตุกับโดนชักดาบ

โดนโกงหรือว่าใครให้ยืมเงินอะไรนี่จบเลย
ตอนนี้นี่เราสามารถจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ

ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
เพราะฉะนั้นเหลืออยู่อีกสองเดือนนะคะ
เดี๋ยวกลับมาต่อกันช่วงหน้าพร้อมกับประเด็นโหราแซ่บ

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์เป็นม่ายไม่รู้ตัว
ช่วงหน้าค่ะหลบหลบ